พูดถึงน้องชูใจหน่อยเราไปเป็นแฟนคลับเขาได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้องสัก

อะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยปกติเนี่ยไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี feel แบบว่าไปชอบเด็กอะไรแบบขนาดนี้อะไรเงี้ย
เราเคยโพสต์รูปชัดไงเหมือนแบบชอบมากยาวเหยียดเหมือนกัน อ่าใช่เพราะ
ว่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมุมหนึ่งของ
ของเขาเรียกว่า เหมือนเราได้ลงไปเป็นแฟนคลับเองแบบเต็มตัว
เราจะรู้ว่าเออการที่ไปรอคนคนหนึ่งที่เรารักจริงเนี่ย
ต่อให้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหรือนานแค่ไหน
มันก็รอได้เพื่อที่จะได้เจอเขาแค่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่างานนั้นน่ะเหมือนว่าพี่ก๊อฟอะเขาโพสต์ว่าแบบ
เหมือนจะน้องจะมีงานเราก็ตื่นเต้นก็เลยไป
พอไปเสร็จปุ๊บก็เหมือนกะไปเจอน้องแต่ไปไปมาๆก็คือแบบว่า

พอน้องขึ้นไปเดินแบบปุ๊บผมก็ไปอยู่ข้างเวทีขอบัตร
คนที่งานบอกผมขอเข้าไปนั่งข้างเวทีได้ไหมครับแล้วก็เหมือนแบบ

เราได้ไปเป็นแฟนคลับรู้สึกถึงอารมณ์แฟนคลับเลย
ใช่ใช่วันนั้นก็เลยหลังจากกลับบ้านมาเราก็เลยรู้สึกว่า
เด็กคนนึงเนี่ยที่อายุแบบ นิดเดียวเองอะ
เขาเขาสามารถเป็นครูให้ให้มุมให้มุมมองในชีวิตที่ ให้มุมมองในชีวิตที่ต้องบอกว่ามันละเอียดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วพอผมได้ได้เห็นตรงนั้นจริง ๆ ผมก็เลยรู้สึกว่ายิ่งรักเด็กคนนี้มากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับผม

ไม่ว่าจะเป็นเพลงของที่เขาแต่งให้ลูกเขาชูใจ
ทำไม ทำไมคนแบบผู้ใหญ่ถึงหาแต่เงินอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย

มาก แล้วก็เหมือนแฟนคลับอะไรพี่ รู้ว่าน้องชอบอะไร
น้องอยากได้อะไรเราก็ซื้อซื้อแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แน่ ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะได้เห็น

จริงผมได้พูดไว้ตามงานอยู่เหมือนกัน
ว่าแบบถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นน้องชูใจมานะ
เดี๋ยวถ้าเกิดงานไหนเดี๋ยวผมไปร้องให้ฟรีเลยอะไรอย่างนี้
มีก็มีมีคุยกันหมายถึงว่ามีมีทักทายมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ว่าน้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับ